ต่อกันอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะเป็นกรณีครอบครัว
มีการจัดพิธีชาปนกิจให้กับน้องการแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
อาเนี่ยมีการเก็บอัฐิของของน้องเนี่ยยังเก็บไว้อยู่
ส่วนที่พักเป็นเพลิงพักของน้องเนี่ยนะคะก็ยังคงเก็บเอาไว้อย่างนั้น
อาบอกว่าก็ยังคงเสียใจเงียบเหงาเพราะว่าน้องเนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว
ในใจยังคงคิดถึงหลานอยู่เลยนะคะที่เห็นนี้ก็เป็นเพลิงพักของน้องการ
อาบอกว่าเนี่ยหลานไม่อยู่แล้วยังคิดถึงตั้งใจจะกินเจทุกวันพระ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับน้องด้วย นะคะแล้วนี่เป็นภาพเพลิงที่น้องการยังคงอาศัยอยู่
คือยังคงอยู่ในสภาพเดิมอะค่ะไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตานะคะ
เจ้าตุ๊กตาของน้องที่น้องเนี่ยรักมากนะคะแล้วก็เป็นเจ้าน้ำตาลเจ้าโอวัลตินเนี่ยนะคะ
โอ้โหเห็นบอกว่าน้องไม่อยู่ในเสื่องซึมไปเลยมีอาการแปลกเชื่องเสื่องซึม
ไม่มีใครพาไปเล่นเหมือนเดิมอะค่ะเนี่ยนะคะสองตัวเนี่ยดูสิ
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปสังเกตการณ์เนี่ยนะคะไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยดูสิไม่ไม่ไม่ไม่ซุกซนไม่เล่นเหมือนเมื่อก่อนอะนะคะ
เขาก็บอกว่าแบบนั้นเนี่ยนะคะ เต็นท์ของน้องการก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ
ถัดจากเต็นท์ของน้องการไปเนี่ยเป็นห้องของพี่สาวที่เขากั้นเอาไว้อยู่นอกตัวบ้านเหมือนกัน
คือผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ไปสำรวจตามจุดต่างๆแล้วทางบ้านเองก็ยืนยันนะคะ
ว่าน้องการเนี่ยไม่ได้โดดเดี่ยว นอนนอกบ้านเพียงลำพัง น้องได้รับความรัก
แล้วก็การดูแลจากทุกคนเท่ากันเหมือนกันหมด บริเวณหน้าบ้านเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวยังไปเจอเต็นท์สีชมพูสำหรับเด็กเล็กอายุประมาณ สองถึงสาม ปีเนี่ยเต็นท์เนี่ยค่ะ
เป็นเต็นต์สำหรับเอาไว้ให้น้องได้มาอยู่กันนอกบ้าน
ซึ่งจากการลงพื้นที่ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณผู้ชมคะ
พบว่าบ้านหลังนี้คือมีขนาดค่อนข้างเล็กมากอะค่ะ
ทำให้ทุกคนไม่สามารถอยู่รวมกันภายในบ้านหลังเดียวได้
ก็เลยมีการกระจายออกมารอบๆบ้านแบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นภาพรวมของบ้านที่อยากให้เห็นกันว่าแต่ละจุดเนี่ย
มีการแบ่งโซนแบ่งพื้นที่ไว้เป็นอย่างไรบ้าง
อาของน้องการค่ะชี้แจงถึงประเด็นที่สังคมโจมตีว่า
น้องการไม่ได้รับความรักแล้วก็การดูแลเอาใจใส่
บอกนะคะบอกว่าไม่เป็นความจริงเลย
ตัวเขาดูแลแล้วก็รักน้องเหมือนลูกแท้ๆ
ส่วนเรื่องหน้ากากอนามัยที่สำหรับใส่ไปโรงเรียนก็ซื้อให้
แล้วก็ยังไม่ได้รับแจกจากโรงเรียนด้วยรวมถึงชุดพละ
ก็ขอให้ทางโรงเรียนจัดหาให้ตามระเบียบเพราะว่าน้องเนี่ย
พิ่งจะเข้าเรียนได้เพียงสามวันไม่เหมือนกับคนอื่นๆ
ที่เขาเรียนกันมาก่อนหน้านี้แล้วเรื่องนี้เคยได้รับการยืนยัน
จากผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโป่งแร็ดแล้วนะคะ เหมือนกับเราเลี้ยงลูกเราคนหนึ่งเลย ได้ก็ได้เหมือนกันไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
เหมือนกันทุกคนไม่ได้เป็นหนูอะเขาไม่รู้หรอกว่าว่าหนูต้องทำยังไงบ้าง
เพราะว่าหนูเป็นคนจนคนนึงที่ไม่ได้มีอะไรมากมายทำกินไปวัน
หนูก็ต้องแบ่งสรรให้ลูกให้หลานหนูได้เท่ากัน
หนูคิดว่าเขาไปดีแล้วเพราะหนูก็ทำให้เขาเต็มที่เลยค่ะ ใช่
ใช่เพราะหนูจุดทูปบอกเขาแล้วว่าอาจะทำให้เต็มที่
ทางโรงเรียนของรัฐบาลเนี่ยจะมีเงินเรียนฟรีของรัฐบาลเข้ามาช่วยนะคะ
เรื่องอุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้าทีนี้น้องเนี่ยก็เพิ่งมาที่โรงเรียนนะคะ
โรงเรียนก็เพิ่งเปิดโรงเรียนเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างมาให้หมดแล้ว
แต่ยังไม่ได้ให้น้องอะค่ะก็คือน้องตอนนี้น้องอนุบาลเนี่ยยังเล็กอยู่
คุณครูก็คนเดียวนะคะคุณครูก็ยังไม่มีเวลาช่วงนี้
เพราะว่าน้องบางคนก็งอแงค่ะก็เลยยังไม่ได้แจกไปให้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวถามต่อนะคะว่าหลังจากพิธีฌาปนกิจผ่านพ้นไปแล้ว
จะดำเนินการอย่างไรต่อไปครอบครัวบอกว่าเรื่องของการทำบุญกระดูกของน้องการเนี่ย
หลังจากนี้นะคะอาทั้งสองคนจะฝากกระดูกน้องการเอาไว้ที่วัดโป่งแรด
แล้วก็รอทำบุญครบร้อยวันเลยทีเดียว สาเหตุที่ไม่มีการทำบุญเจ็ดวัน
เนื่องจากว่าเธอไม่มีรายได้มากพอค่ะก็เลยตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำแค่รอบเดียว
แล้วก็นำกระดูกน้องการเนี่ยไปลอยอังคารที่ทะเล ซึ่งที่ทะเลเนี่ยเป็นสถานที่ที่น้องการเนี่ยชอบ
แล้วก็อยากไปแต่ว่าเธอต้องทำสวนทั้งคู่นะคะที่ผ่านมาก็เลยยังไม่มีเวลาพาน้องไป
หลังจากนี้เธอแล้วก็สามีตกลงกันไว้แล้วค่ะทุกวันพระจะกินเจ
เพื่อเป็นการส่งบุญส่งกุศลให้กับน้องการและจนถึงวันนี้คิดว่าหลานไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้ว
หมดห่วงหมดกังวลแล้วนะคะ